ส่วนผู้จัดการโรงแรมที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ที่หายไปนะครับ
ถ้านับวันนี้ของการค้นหาเป็นวันที่สามแล้ว เมื่อช่วงบ่ายแก่ ค่ะ
ที่ผ่านมาเจอแล้วครับแต่ว่าเขาเป็นศพนะฮะ
พลัดตกลงไปอยู่ที่บริเวณช่องเขาฮะมาย้อนดูก่อนนะครับตอน
ก่อนที่จะไปเจอเนี่ยวันนี้ตำรวจเขาไปตามหานี่เป็นตำรวจน้ำกระบี่
เอาเรือออกเลยครับตามแนวชายฝั่งตั้งแต่เกาะพีพี
ไล่ไล่ไล่ไล่เกาะต่างนะไปดูหมดเกาะ ศรีบอยาเกาะปูเกาะจำ
ในพื้นที่เกาะศรีบอยานะฮะ อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่เนี่ย
ไปค้นหานายฟลอเรียนคลาวส์นะครับอายุห้าสิบหกปีสัญชาติออสเตรีย
เขาเป็นผู้จัดการโรงแรมซีโวล่านะครับตั้งอยู่บริเวณแหลมตรงที่หมู่แปด
บนเกาะพีพีเขาหายตัวไปตั้งแต่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมานะครับแต่
พนักงานของโรงแรมเข้าแจ้งความกับตำรวจเมื่อสิบสามกันยายน
แล้วก็ระดมกันออกค้นหา
เป็นการค้นหาทางทะเลบ้าง
เนื่องจากเจ้าหน้าที่ประเมินว่านายฟลอเลียนประสบอุบัติเหตุทางน้ำหรือเปล่า
ตอนนั้นสงสัยกันนะครับถูกกระแสน้ำพัดไปหรือเปล่า
แต่การค้นหาทางน้ำตลอดหลายชั่วโมงไม่เจอครับ
เจ้าหน้าที่ก็ประสานไปยังเครือข่ายเรือประมง
ให้ช่วยกันค้นหาอีกทางหนึ่ง

เจ้าหน้าที่นะฮะแล้วก็ชาวบ้านกระจายกำลังกันออกค้นหา

เพราะว่าเป็นพื้นที่สุดท้ายที่เจอเขานะครับ
เดินผ่านกล้องวงจรปิดไป

ตอนแรกทำท่าจะไม่เจออีกแล้ว
มีตัวแทนชาวบ้านบนเกาะพีพีครับ
ปรึกษากับหมอดูคนหนึ่งที่อยู่บนเกาะพีพีนั่นแหละ

จะเจอตัวอยู่บริเวณอ่าวนุ้ย

เจ้าหน้าที่บอกว่าปัญหาอุปสรรคคือมันโอ้โห
ทั้งอากาศทั้งลมทั้งฝน

บริเวณซอกหินในเหวที่เป็นป่าเขานะครับ

เจ้าหน้าที่ไปแพทย์ไป

แต่เบื้องต้นคาดว่าฟอเรียนเนี่ย
อาจจะเดินไปท่องเที่ยวชมธรรมชาติ

ก็ตามเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบ

เราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ